สวัสดีครับ ผมไพศาลครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ปีที่สี่นะครับ คณะรัฐศาสตร์ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการรำโนรา ซึ่งเป็นการแสดงของพี่น้องชาวปากใต้นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนนะครับเยาวชนรุ่นใหม่คนหนึ่งที่รัก
ต่อวัฒนธรรมก็ขอเชิญชวนนะครับ
เยาวชนทุกคนให้เรามาภาคภูมิใจนะครับ ต่อวัฒนธรรม อันล้ำค่า ของประเทศบ้านเรานะครับ
ก็ช่วยกันส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ให้คนอยู่คู่กับคนไทยต่อไปนะครับ